มาดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ขอนแก่นนะคะหญิงสาวชาวลาวอายุสิบแปดปี
เขาไปแจ้งความกับตำรวจนะคะบอกว่าถูกผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
โปรไฟล์ของเขาค่อนข้างดีนะหน้าตาค่อนข้างดีเลยนะคะ
ผ่านไปค่ะเขาบอกว่าถ้าอยากได้เงินคืนต้องมาหามาเอาเงินคืน
พอไปเจอเท่านั้นแหละค่ะถูกล่อลวงให้เข้าไปในรีสอร์ท
แล้วถูกข่มขืนไปถึงสี่ครั้งนะคะ
ตอนนี้ตำรวจจับกลุ่มตัวได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
หญิงสาวชาวลาวคนนี้เดินทางเข้าแจ้งความกับตำรวจสพบ้านไผ่ขอนแก่นค่ะ
ว่าถูกชายอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี

ล่อลวงให้เดินทางมาหาแล้วก็เข้าไปที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งนะคะจน
ผู้ชายคนนี้ข่มขืนแล้วสำเร็จความไคร้ถึงสี่ครั้ง
จากการสอบสวนทราบว่าผู้เสียหายเป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะ
เดินทางไปมาระหว่างสปลาวกับไทยบ่อยนะคะ
มาไทยเพราะมาซื้อของกลับไปขาย
ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยผู้ก่อเหตุชื่อนายบิ๊ก
ใช้เฟซบุ๊คที่มีชื่อว่าใครสักคนที่จริงใจ
ขอเป็นเพื่อนเธอมาทางเฟซบุ๊ก
โดยใช้รูปโปรไฟล์นะคะเป็นนุ่มหน้าตาดีเลยค่ะ
ก็เลยหลังจากนั้นมีการส่งข้อความพูดคุยกันทางอินบ็อกซ์เรื่อยมานะคะ
ทำให้ผู้เสียหายเลิกกับแฟนนุ่มชาวลาว
กระทั่งเดือนมกราคมที่ผ่านมาในบิ๊ก
ขอยืมเงินสามพันบาทครั้งแรกเลยนะที่ขอยืมในสามพันบาท
บอกว่าประสบอุบัติเหตุขับรถชนต้องเอาเงินไปจ่ายให้กับคู่กรณี
ต้องรีบโอนแล้วเธอก็เลยโอนเงินไปให้
และหลังจากนั้นก็ยืมเงินอีกหลายครั้งค่ะรวมประมาณหนึ่งหมื่นบาท
บิ๊กสัญญาว่าจะคืนให้สิ้นเดือนกุมภาพันธ์
แต่สรุปสุดท้ายแล้วถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ก็ยังไม่ยอมคืนให้นะคะ
ล่าสุดผู้เสียหายเดินทางมารับสินค้าที่กรุงเทพ
จะเอากลับไปขายก็คือเดินทางมาที่กรุงเทพอีกครั้งเนี่ย
บิ๊กบอกว่าเอาอย่างนี้ไหมนั่งรถทัวร์มาหาบิ๊กสิที่บ้านไผ่
หลังจากนั้นคืนวันที่ ยี่สิบ มีนาคม
เธอก็ตัดสินใจนั่งรถทัวร์ไปหานะคะเพราะว่าบิ๊กให้เหตุผลว่า
มาสินอกจากจะมาเจอกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเอาเงินที่ยืมไปเนี่ยคืนทั้งหมดเลย
พอเธอนั่งรถไปถึงบขศนะคะช่วงเช้ามืดผู้ก่อเหตุเป็นชาย
รูปร่างสูงใหญ่ผิวดำด้วยขี่รถจักรยานยนต์มารับ
เธอก็บอกว่าทำไมหน้าตาไม่เหมือนในโปรไฟล์ล่ะ
เขาก็บอกว่าอ๋อผมชื่อต้นผมเป็นเพื่อนกับบิ๊ก
ใช้ให้มารับคุณเนี่ยไปส่งที่รีสอร์ทด้วยความเชื่อใจนะคะ
นั่งซ้อนท้ายรถเข้าไปค่ะแต่พอเข้าไปถึงห้องพัก
ซึ่งเป็นรีสอร์ทแห่งหนึ่งผู้ก่อเหตุใช้กำลังปลุกปล้ำและข่มขืน
ตั้งแต่เช้ามืดจนถึงบ่ายโมง จนสำเร็จความไคร่
บอกว่าพยายามขัดขืนต่อสู้นะแต่สู้แรงคนร้ายไม่ไหวจริง
และถูกผู้ก่อเหตุทุบโทรศัพท์พังเสียหาย
ทำให้ติดต่อใครไม่ได้ด้วยเนี่ยนะคะฟังเสียงผู้เสียหายค่ะ
มันไม่ลังเลอะไรแล้ว ก็คือมันเชื่อไปแล้วอะ หนูคิดว่าเป็นคนนี้ อ่าหนูก็เลยถามว่าตัวเป็นคนแถวไหนกันแน่เขาบอกว่าบ้านเกิดอะแม่เป็นคนจีนอยู่รามอินทราร้อยแปดหนูบอกแล้วบ้านพ่ออะหนูถามเขาบอกว่าบ้านพ่ออยู่ยโสขนาดเขาพูดอย่างนี้ก็ยังเชื่อ แล้วตอนนี้อยู่ไหน
เขาบอกอยู่ขอนแก่นบ้านไผ่ เขาบอกว่าสิ้นเดือนมาหาเขานะ
หนูก็เลยบอกว่าอ้าวทำไมต้องไปหาพี่ต้องคืนเงินหนูมาก่อน
แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนพี่คืนให้แล้วพี่ขอยืมอีกสามพันได้ไหม
หนูก็เลยโอนให้สามพันหนึ่งร้อยก็ครบหมื่นหนึ่งพอดี
พอหนูจะกลับบ้านหนูก็บอกว่าหนูจะกลับบ้านนะ พี่อยากได้
หนูมาอยู่ด้วยจริงนะเขาบอกหนูบอกไม่ได้หนูจะกลับบ้านแล้ว
อยู่นี่มาถึงก็ไม่ถึงวันเลยอะ ฮะ ไม่เมื่อกี้

ยี่สิบเอ็ด หนูซื้อตั๋วกลับกรุงเทพคือวันที่ ยี่สิบ

ยี่สิบเอ็ด ใช่ค่ะ ยี่สิบเอ็ด แล้วอยู่กี่คืน
คืนนี้ค่ะสองคืนแล้วคืนนี้
ตอนที่สองคนนี้อยู่ด้วยกันในรีสอร์ทในห้องพักเนี่ยนะคะ
ผู้หญิงพยายามขอทวงเงินคืนก็คือหนึ่งหมื่นบาท
ผู้ก่อเหตุอ้างว่าไม่มีเธอก็เลยบอกว่างั้นแค่พันเดียวก็ได้ไหม
ขอเป็นค่ารถกลับบ้านที่สปลาวหน่อย
ก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งที่บขศบ้านไผ่
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลย
ในช่วงที่นั่งรอรถอยู่ที่บขศ.
เธอก็มีเพื่อนนั่งอยู่ข้างเนี่ยนะคะเธอก็เลยเล่าเหตุการณ์
ให้กับชาวบ้านที่นั่งรอรถด้วยกันฟัง
แล้วชาวบ้านก็บอกว่าไปแจ้งความเถอะ

ต่อมาเจ้าหน้าที่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
พบว่าผู้ก่อเหตุที่อ้างตัวว่าชื่อในต้นเนี่ย
แท้จริงแล้วเป็นคนเดียวกับคนที่ใช้ชื่อว่าในบิ๊ก
ซึ่งปรากฏเป็นชื่อที่เขาใช้ในเฟซบุ๊กนี่แหละ
โดยใช้รูปผู้ชายหน้าตาดีเป็นรูปในโปรไฟล์นะคะ

ตรวจสอบจากหมายเลขทะเบียนรถจักรยานยนต์จากกล้องวงจรปิด

แล้วตามไปเจอจริงนะคะไปจับกลุ่มตัวได้
ชื่อว่านายเอกชัยเพียรภาคอายุสามสิบสองปี
จับกลุ่มตัวได้ที่แคมป์คนงานก่อสร้างในหมู่บ้านหนองแวงองค์

พร้อมรถจักรยานยนต์ที่ขี่ไปรับผู้เสียหายนั่นแหละ
โดยผู้ก่อเหตุสารภาพว่ารู้จักกับหญิงสาวชาวลาวทางเฟซบุ๊ก
รู้จักจริงยืมเงินจริง
โดยหลังจากผู้เสียหายเลิกกับแฟน

เขาบอกว่าคุยกันมาจนผู้เสียหายเนี่ยเลิกกับแฟนนุ่มชาวลาว
แล้วมาขอคบเขาเป็นแฟนเขาบอกแบบนี้นะคะ
แต่ยืนยันว่าไม่ได้หลอกลวงมาข่มขืน
เพราะผู้เสียหายตั้งใจเดินทางมาหาเอง
ส่วนที่ขืนใจเพราะเกิดความหึงหวง
ที่ผู้เสียหายอวดภาพแฟนเก่าในโทรศัพท์
หลังจากนั้นหลังจากสอบสวนเสร็จเรียบร้อย
เขาขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ
อย่างไรก็ตามพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาค่ะ
ข่มขืนกระทำชำราวหญิงอื่น ที่ไม่ใช่ภรรยาตนก็คือว่า
กักค้างนวงเหนียว ทำให้เสียทรัพย์และความผิดตั้งแต่หกขวบ
ตามพรบคอมพิวเตอร์นะคะพร้อมส่งตัวผู้เสียหาย
ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลบ้านไผ่และประสาน
เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองขยายเวลาให้ผู้เสียหาย
อยู่ในประเทศไทยต่อไปอีกจนกว่าจะสอบสวนแล้วเสร็จค่ะ